จะพาไปช่วยเหลือพี่แกหน่อย
พี่ที่พูดถึงเนี่ยนะก็คือพี่เหลือม

ไปช่วยหน่อยฮะ ดูสิไม่ช่วยได้ยัง

ก็หัวไปติดอยู่ในท่อระบายน้ำ
โอ้ฝาท่อเนี่ยมันเล็กนิดเดียวก็ยังจะยัดหัวเข้าไป
เห็นแบบนี้นะครับ
พี่อาสาสมัครกู้ภัยเขาก็ลงพื้นที่
ไปตรวจสอบแล้วก็รีบไปช่วยเหลือ
จุดนี้คือบริเวณภายในซอยแจ้งวัฒนปากเกร็ดยี่สิบเอ็ดตำบล
คลองเกลืออำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ใกล้กรุงเทพนี่เอง นั่นน่ะสิครับ อยู่กลางเมืองซะด้วย
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะครับต้องเร่งช่วยเหลือเจ้างูตัวนี้
ทำยังไงดี สกัดคอนกรีต

ฟังแล้วอาจจะดูงงเอ๊ะทำไมต้องไปสกัดสกัดสกั้นมันด้วย
ทำยังไง ไม่เกี่ยวไปเจาะ
เจาะให้คอนกรีตมันแตกมันจะได้ขยายท่อ
ขยายรูตรงนั้นตรงฝาท่อให้มันใหญ่ขึ้นนี่สกัดไปอยู่สักพักหนึ่งนะครับ
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
ก็สามารถช่วยเหลือเจ้างูเหลือมตัวนี้
นำออกมาจากฝาท่อระบายน้ำได้
ยังติดอยู่ที่หัวของพี่เหลือม เดี๋ยวให้ดูนะ
ตอนที่ดึงออกมาคือด้วยความที่ว่าไอ้ท่อ ไอ้ฝาท่อเนี่ย ค่ะ
ไอ้งูตัวนี้มันเลื้อยเข้าไปและไอ้ฝาท่อมันยังติดอยู่ที่หัวมัน
โอ้โหกว่าจะออกมาได้ นี่ๆ เห็นไหม โอ้ย นี่ไง
มันยังติดอยู่ที่ลำตัวของมัน
ปล่อยไปแบบนี้เดี๋ยวหายใจไม่ออก
มันรัดอะเนาะ ใช่ครับก็เลยต้องช่วยเหลือในการตัดออกแบบนี้
งูก็อ้าปากขอบคุณครับ ช่วยเหลือได้สำเร็จ
แล้วถามว่ามันยาวสักเท่าไหร่อะ
เมตรนะครับ ส่วนคุณพี่คนนี้คือคนที่พบเจอ
นายชัยชนะสงวนนามอายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นเจ้าหน้าที่รอปภแถวนั้น
เขาบอกว่าหลังจากเข้าเวรในช่วงเช้าก็พบเห็นเลย
งูเหลือมตัวมันเริ่มติดอยู่ที่ฝาท่อระบายน้ำโอ้โหตอนแรกนะพี่แกก็ไม่ได้กลัวนะ
ก็พยายามจะเข้าไปช่วยมันแหละแต่ทำยังไงทำยังไงก็ช่วยมันไม่ได้
แล้วก็กลัวมันจะเป็นอันตรายกว่านี้ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาจัดการหน่อยละกัน
ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาช่วยได้เสร็จนะครับเขาจะจะนำพี่งูเหลือมตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ไม่ให้มาเพ่นพลาดในเมืองแล้วล่ะพอแล้วเดี๋ยวมันไปติดฝาท่อระบายน้ำที่อื่นแล้วยุ่งเลย
ยุ่งเลยตัวใหญ่ทีหลังอย่าไปลงท่อระบายน้ำแบบนี้เนาะไปท่ออุโมงดีกว่า
ไม่แน่นะคือมันอาจจะเคยเลื้อยลงไปในตอนที่มันยังเป็นเด็ก

ใช่ดูคุณเข้าใจนะไม่เกี่ยวนะไม่เคยนะ